คนไทย

ที่เรียกว่าความเป็นมืออาชีพคืออะไร

ส่วนใหญ่แล้วไม่มีใครมาบอกเรา

คุณต้องเตรียมความพร้อมของร่างกาย

แล้วก็มานำมาใช้กับน้องนักเตะว่า

ถ้าเขาจำอยู่ในสมองเขาลืม
ฉะนั้นเราพยายามบอกให้เขาเข้าใจว่า

เขาก็ไปเที่ยวเขาก็ไปพักผ่อน
ฉะนั้นเราต้องให้เด็กรู้จักเก็บเงินเก็บทอง

เรื่องการดูแลตัวเองด้วย
โอ้โหพี่พี่โก้เขา

ผมชอบแล้ว
และและเอามาใช้ก็คือพี่โก้ชอบ

คือคือเราก็สอนให้ในระดับหนึ่งซึ่ง

เรื่องนอกสนามเนี่ยคือ

ผม อ่ารับรับรับตรงนั้นมาแล้ว

ในสนามด้วยในสนามทุกคนรู้หมดแล้วแหละ

เพราะว่าการที่อยู่นอกสนามเนี่ย

ให้อยู่ได้โดยที่ไม่มีข้อคอรหา
หรือว่าอยู่ได้โดยที่

การใช้เงิน การเก็บเงิน
เรื่องนี้จะสำคัญมากสำหรับนักฟุตบอลสมัยนี้นะ

มีต้อง ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคือพยายามถ่ายทอดให้น้องว่าวันนี้เนี่ยคุณไม่ใช่ซุปเปอร์สตาร์นะ
คุณเป็นแค่นักบอลคนหนึ่งแต่มีคนจับจ้องมอง
เรามีหน้าที่เป็นนักฟุตบอลทำหน้าที่ให้กับสโมสรทำหน้าที่ประชาติ
ดูแลครอบครัวคุณจะต้องรักรักในงานรักอาชีพของคุณ
ถ้าคุณรักอาชีพของคุณคุณก็ต้องไม่ทำตัวเหลวแหลกหรือเละเทะ
คุณต้องสามารถไปได้เกินสิบปีอาจจะไม่ถึงสิบปีไม่ต้องมาคุยกัน
ฉะนั้นเราพยายามวางให้น้องมีวินัยให้กับตัวเองก่อน
ถ้าเขามีวินัยให้กับตัวเองเนี่ยเราไม่ต้องไปบอกเขาเยอะ
เขาจะดูแล control ตัวเองได้ หรืออย่างการมีแฟนอย่างเงี้ยตัวนี้กำลังดัง
ถ้าเขารู้จักการคอนโทรลตัวเองเราไม่ต้องไปบอกเขามากหรอก
ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับวันนี้เนี่ยยังดีใจว่า
ยังมีน้องเพื่อนดาราที่ให้ความสนใจนักกีฬา
ซึ่งถือว่าเป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรี
เพราะว่าเราเห็นต่างประเทศนะนักบอลระดับโลกก็มีแฟนสวย
แล้วก็เป็นดารานางงามนางแบบ ทำไมนักเตะไทยจะเป็นไปไม่ได้
วันนี้เนี่ยนะแฟนบอลจับจ้องมองแต่ต้องไม่ทิ้งสนามย่า
ถ้าคุณลืมสนามหญ้าเมื่อไหร่อาชีพการเป็นนักบอลจบแล้ว ซิโก้
รวมทั้งคือคุณพ่อที่คอยสอนนักเตะในเรื่องการใช้ชีวิตและเรื่องต่างๆ
ถ้าเรารักอะไรสักอย่างเนี่ยไปให้สุด
ฟุตบอลเนี่ยเล่นเป็นทีมถ้าเราจะชนะเราต้องชนะไปด้วยกัน

นี่แหละครับโค้ชขวัญใจมหาชนของนักฟุตบอลและแฟนบอลชาวไทยทั้งประเทศตัวจริง
สัปดาห์หน้ามาร่วมเชียร์บอลไทยกับซิโก้กันต่อครับ
เราจะเชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย